ด้วยคดีที่เกิดขึ้นที่พระนครศรียุธยาก่อนนะครับ
เชื่อว่าท่านก็ติดตามเหตุการณ์กันมาสองวันแล้ว ค่ะ

ที่อำเภอเมืองพระนครศรีธุยานะครับ
ที่มีรถคันหนึ่งอยู่ดีก็พุ่งชนไปเลยนะฮะ
สำหรับคนที่เขากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้าน
ผู้ชายคนนี้ครับก็อย่างที่เห็นฮะ
ใช่ค่ะมีจังหวะถอยไปตั้งหลักด้วย
แล้วก็พุ่งมาชนแบบเต็มเลยอะค่ะ

วันนี้ก็มามอบตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะได้ฟังเหตุผลจากเขากันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ณตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า
ผู้ที่เขาเสียชีวิตเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไรแล้ว
คนก่อเหตุจะสามารถกล่าวอ้างอะไรก็ได้นะครับ

เมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมวันเสาร์ที่ผ่านมา
ผู้ที่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ถูกรถพุ่งชนจนเสียชีวิต
ชื่อนายสุพรรณญาติบันทุงอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นนายช่างโยธาของทางหลวงชนบท
คนก่อเหตุเนี่ยบ้านอยู่ข้างกันนะฮะหลังข้างเนี่ยนะครับที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ
แล้วมีราวตากผ้ากั้นกลางเอาไว้นั่นคือบ้านของผู้ต้องหาชื่อนายภัยบูลส่างสาร
อายุห้าสิบหกปีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีภาพจาก วงจรปิดที่เราทำมาร์คบ้านที่เกิดเหตุเอาไว้เนี่ย
ท่านจะเห็นชัดขึ้นนี่นะฮะบ้านเขาอยู่ติดกันสีแดงคือบ้านผู้ต้องหานายภัยบูล
สีเขียวคือบ้านของนายสุพรรณผู้ตาย
ค่ะดังนั้นตอนแรกเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเหตุผลที่ขับรถพุ่งไปชนเป็นเพราะว่าปัญหาราวตากผ้าหรือเปล่า

เห็นราวตากผ้านี้ไหมนะครับ ส่วนสีเหลืองคือบ้านนายจ้างของนายภัยบูลผู้ต้องหาเป็นสองตายาย
ก็มีรถยนต์อยู่ซึ่งนายภัยบูลเนี่ยนอกจากขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวหมู่บ้านแล้ว
จะมารับจ้างขับรถให้กับสองตายายเจ้าของบ้านตรงนี้
วันเกิดเหตุก็กำลังจะพาคุณตาคุณยายแล้วก็หลานชายไปเรียนฟุตบอล

ดังนั้นจังหวะเกิดเหตุก็คือคุณตาคุณยายและเด็กเห็นเหตุการณ์หมดเลย
แต่ว่าเขาขออนุญาตไม่ให้ข้อมูลอะไรก็แล้วกันก็เป็นสิทธิของทางฝั่งพยานเขานะครับ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับนายภัยบูลหลังจากหลบหนีไปสองวันนะฮะ
หนีไปอยู่ที่อำเภอแม่กรองจังหวัดสมุทรสงคราม ก็มามอบตัวแล้วนะครับ
มีกำนันที่เป็นพี่ชายในพื้นที่พามามอบตัว คนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะถูกตำรวจคุมตัวมาแล้ว
นายภัยบูลสารภาพว่าก่อเหตุขับรถพุ่งชนนายสุพรรณจริง
อ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทษะอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับปมเรื่องตั้งราวตากผ้าขวางหน้าบ้าน
คือวันนั้นมีราวตากผ้าขวางที่หน้าบ้านอยู่
นายภัยบูลบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องณวันนั้นเรื่องราวตากผ้าอย่างเดียว
แต่ถามว่ามีไหมมันก็ผสมปมเปย์กันไป
มันมีหลายเรื่องเป็นความคับแค้นเคือง ความแค้นเคืองจากปัญหาความขัดแย้ง
ตั้งแต่สมัยเป็นกรรมการหมู่บ้านด้วยกันในอดีต
นายภัยบูลอ้างว่าที่ผ่านมามีปัญหาส่วนตัวกับผู้ตายเรื่องบ้านที่อยู่ติดกัน
เขาอ้างว่านายสุพรรณผู้ตายมักจะชอบ เปิดปิดประตูบ้านเสียงดัง
ทำอะไรก็เสียงดังโครมคลามจอดรถ วางสิ่งของกีดขวางเขาเรื่อยมา
ก็เลยสะสมมาเรื่อยวันเกิดเหตุคือวันเสาร์ที่ผ่านมา
นายภัยบูลอ้างว่าได้เดินออกมาที่หน้าบ้าน ก็จะไปรับจ้างขับรถ
ก็คือบ้านคุณตาคุณยายอยู่ฝั่งตรงข้ามพอเดินมายืนอยู่หน้าบ้าน
นายสุพรรณตอนนั้นฉีดน้ำอยู่หน้าบ้านฉีดน้ำมาทางเขาเขาก็เลยมองหน้า
แต่ผู้ตายเนี่ยกลับยักษ์คิ้วใส่ให้ทำให้โกรธเป็นอย่างมาก
แค่ยักษ์คิ้วใส่นะ อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะ บอกว่าฉีดน้ำใส่ก่อน แล้วก็ยักคิ้วให้
ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไร ก็ไปถอยรถออกมานะฮะถอยรถที่เป็นรถของนายจ้างที่เขาจะไปขับให้อะ
แต่ผู้ตายยังหันมายักคิ้วใส่อีกครั้งหนึ่งอันนี้นายภัยบูลอ้างก็เลยโมโหสุดขีด
คราวนี้ก็เลยตัดสินใจขับรถพุ่งชนไปเลยนะฮะคือชนแล้วก็ยังไปทับร่างเขาด้วย
เขาก็หันหลังอยู่ด้วยไม่มีโอกาสตั้งตัวเลยนะครับก็เลยเสียชีวิต
นายภัยบูลบอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่ทำแบบนี้นะฮะแล้วหลังเกิดเหตุก็เลยหลบหนีไปหาเพื่อน
แล้วก็ไปหาญาติ มามอบตัวก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ดูข่าวคุณเขียนมาสอน
เขาบอกว่าดูข่าวทุกวันนะคะตั้งแต่มีคลิปเผยแพร่ออกไปเขานั่งดูข่าวตัวเองตลอด
แต่เมื่อวานนี้มีข่าวก็คือลูกกับภรรยา เดินทางไปที่งานศพของผู้ตาย ไปขอเข้ามาศพไปขอเข้ามาญาติครอบครัวของผู้ตาย
ก็เลยบอกว่าโอ้โหเห็นข่าวแล้วสงสารลูกเมียต้องมารับผิดชอบแทนเนี่ยฮะ
นายภัยบูลบอกว่าเห็นแล้วก็สงสารลูกเมียต้องมารับผิดชอบกับสิ่งที่เขาก่อเอาไว้แทน
คือตั้งแต่วันแรกเมียก็ถูกเชิญตัวไปที่โรงพักตั้งแต่แรกเลยค่ะต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจอะ
ถึงขั้นบอกผ่านสื่อเลยว่าฝากบอกสามีมามอบตัวเถอะ
เห็นข่าวเมื่อวานก็เลยออกมามอบตัวนะ
ขณะเข้ามอบตัวผู้ต้องหาบอกว่าเขาก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
ก็ขอกราบขอโทษผู้เสียชีวิตด้วยส่วนสาเหตุไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรลงลึกไปมากกว่านี้
พี่พี่อยากจะไปขมาศพอะไรไหมครับ
มันพลั้งยังไงครับวันนั้นถามจริงครับ
ไม่รู้หรอก ผมไม่เคยทำแต่ว่ามันทำไปได้ไงวันนั้นขอโทษสังคมด้วยครับ
นี่ฮะ มาเสียใจตอนนี้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้ว เขาเสียชีวิตไปแล้ว

ตอนก่อนจะก่อเหตุเนี่ยเดินออกมาหน้าบ้านจะไปรับจ้างขับรถผู้ตายฉีดน้ำใส่มาทางเขา
พอมองไปก็ยักษ์คิ้วใส่ยักษ์คิ้วใส่ถึงสองครั้งก็ไม่มีใครเห็นนอกจากตัวเอง
พอภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็เห็นมุมกว้าง ใช่ไหมฮะ ใช่
ถ้าท่านดูจากภาพจากกล้องวงจรปิดนะ จะเห็นเป็นมุมกว้างนะครับ
อันนี้เป็นกราฟิกที่เราทำให้ดูไปแล้วนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุ
ก่อนจะขับรถพุ่งชนเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาเดินออกมาหน้าบ้าน
เพื่อที่จะไป ขับรถให้กับนายจ้างแล้วผู้ตายเนี่ยฉีดน้ำใส่
ฉีดน้ำมาทางเขาจะเห็นเป็นทางน้ำเห็นไหมคุณเขียนมาสอน
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรยังไงใช่เพราะผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงแล้ว
เขาอาจจะลดน้ำแถวนั้นแล้วน้ำมันไหลไปเองก็ได้ใช่ไหม
แล้วบอกว่าพอมองไปก็ถูกยักษ์คิ้วใส่ แต่ตรงนี้ภาพมันก็ไกลไกลอะ
มันไม่เห็นสีหน้าค่าตาอะไรหรอกอะค่ะ แต่ต่อให้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
แต่มันถึงขั้นต้องขับรถพุ่งชนแล้วเหยียบทับกันตายเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ลากร่างของผู้ตายไปสี่ห้าเมตรด้วย
ครับ นางสาวปานกมลรัศมีภรรยาของผู้เสียชีวิต
วันนี้ก็มาพบภูมิกับการสพเมืองพระนครศรีธุยานะครับ
เพื่อขอให้ตำรวจ คัดค้านการประกันตัว ถ้านำตัวไปฝากขังต่อศาล
บอกว่ายังทำใจให้อภัยผู้ก่อเหตุไม่ลง ไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อน
หลังจากนี้ ก็ต้องมาเป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบ
แต่เพียงผู้เดียวเพราะสามีเสียชีวิตแล้ว
ภรรยาผู้ตายบอกว่าไม่เชื่อ เพราะภาพจากกล้องวงจรปิด
จังหวะที่ผู้ต้องหาถอยรถ แล้วก็จะเหยียบคันเร่งมาพุ่งชนสามีเธอเนี่ย
ก็เห็นอยู่ว่าสามีของเธอยืนรดน้ำต้นไม้อยู่และหันหลังให้อยู่
นี่ค่ะจังหวะนี้ นี่ฮะ ก้มหันหลังให้รถอยู่
ผู้ก่อเหตุขับพุ่งชน โดยไม่ได้สนใจเลยว่าสามีเธอไม่รู้ตัวเลย
ไม่มีโอกาสได้ตั้งตัวเลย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

บอกว่าขอโทษสำนึกผิดเสียใจเนี่ยแต่ชีวิตของสามีของเธอกลับคืนมาได้ไหม

มันไม่ได้แล้วนะฮะวันนี้ตำรวจ ได้ไปตรวจพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
โดยเฉพาะรถยนต์คันที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุนะครับ
ก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของภาพจากกล้องหน้ารถด้วยนะครับ
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาคภูมิกับการสพพระนครศรีธุยา
บอกว่าเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหากับนายภัยบูลสั่งสารวัยห้าสิบหกปี

ผู้ต้องหาได้รับทราบข้อกล่าวหายอมรับว่ามีเจตนาชนจริง
แต่อ้างว่าทำไปก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบบันดาลโทษะ
เป็นเพื่อนบ้านกันที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาหลายครั้ง
แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าเป็นเวลาหลายปี
ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตเคยจอดรถ เคยตั้งราวตากผ้า
ล้ำหน้าบ้านเขาชอบส่งเสียงดังและชอบพูดจาดูถูกเขา
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างกับตำรวจนะครับ
ตำรวจก็จะไปสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ผู้ต้องหาปฏิเสธไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะคือผู้ต้องหาก็อ้างกับตำรวจว่ามันเป็นปัญหาสะสมมานาน
ทั้งเรื่องของราวตากผ้าเอ่ยถูกดูถูกเหยียดหยามเอ่ย
แล้วก็ทั้งคู่ทั้งผู้ตายแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเป็นคณะกรรมการของหมู่บ้านทั้งคู่
แล้วก็ระหว่างที่เป็นคณะกรรมการหมู่บ้านก็เหมือนกับมีเรื่องที่พูดจาอะไรไม่เข้าหูกันด้วย
วันนี้ค่ะเราก็เลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเรานะคะ
ไปคุยกับหนึ่งในคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งคนนี้เขาไปเยี่ยมผู้ต้องหา
ที่อยู่ในห้องขังที่สพพระนครศรียุธยาตั้งแต่เช้าตอนไปเยี่ยมก็มีโอกาสได้คุยกับตัวผู้ต้องหา
คณะกรรมการหมู่บ้านคนนี้บอกว่าคือปัญหามันไม่ใช่แค่ปัญหาเฉพาะหน้าที่ผู้ตายฉีดน้ำใส่ยักคิ้วใส่
ตัวผู้ต้องหาบอกว่ามันมีปัญหาก่อนหน้านี้มานานแล้วโดยเฉพาะเรื่องของการพูดจาดูถูกเหยียดหยามกัน
คือคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยเขาต้องมีการประชุมร่วมกันของหมู่บ้าน
แล้วจังหวะที่มีการประชุมเนี่ยตัวผู้ต้องหาบอกว่าบางทีผู้ต้องหาใส่ชุดที่เป็นชุดวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เพราะเขาขี่วินแถวหมู่บ้าน ไปประชุมแต่เหมือนกับว่าเขาถูกดูถูกว่าเป็นแค่วินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
อันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างแบบนี้นะคะ
คุณนฤทธิ์นักข่าวของเราไปคุยกับร้อยตำรวจรีเทียนชัยพัฒนพุทธานนท์
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการหมู่บ้านกรุงศรีซิตี้หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ
เขาไปคุยกับนายภัยบูลผู้ต้องหาถึงห้องขังที่สพพระนครศรีธุยานะคะ
เขาบอกว่าแรงจูงใจก็คืออารมณ์ชั่ววูบผู้ต้องหาบอกกับเขาแบบนี้
เพราะว่าถูกด่าทอด้วยถ้อยคำดูหมินเหยียดหยามอย่างรุนแรง
แต่เขาบอกว่าขอไม่ระบุเป็นคำพูดอย่างละเอียดนะ
ว่าคำพูดที่มันดูถูกเนี่ยมันคือคำพูดอะไร
ไม่อยากให้กระทบกระเทือนจิตใจของทั้งสองบ้าน
ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยสองบ้านเขาจะอยู่ต่อกันยังไง
เขาก็ไม่ได้ย้ายบ้านหนีบ้านก็อยู่ติดกัน
กลัวจะกลายเป็นปัญหาระหองระแหงกันต่อไปในภายภาคหน้าอีก
เจ้าตัวเขาบอกว่าขอรับกรรมผู้เดียว
ขอรับกรรมแต่เพียงผู้เดียว
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับระบบการบริหารงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน
ทั้งตัวผู้ตายกับผู้ต้องหาเป็นคณะกรรมการอยู่
เรื่องที่ผู้จาดูถูกเนี่ยนะคะก็ลักษณะที่ว่า
เรื่องของการเป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนี่แหละ
แต่ประเด็นนี้ทางคนที่เขาไปคุยด้วย
เขาบอกว่าก็ไม่อยากจะลงลึกรายละเอียดอะไรชัดเจนหรอกนะ

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยตัวผู้ต้องหาก็ระบาย
ให้ร้อยตำรวจรีเทียนชัยฟังอยู่บ่อย
แล้วที่ยอมมอบตัวเพราะสงสารลูกสงสารเมีย

ผู้ต้องหาเขาดูข่าวตลอดดูคลิปตลอด
เวลานักข่าวเปิดคลิปเล่าข่าวเขาเนี่ย
แล้วก็มันมีช็อตที่ลูกเมียร้องไห้ไปกราบศพ
ขอขมาศพไปขอโทษครอบครัวผู้ตาย
ภาพช่วงนี้แหละมันทำให้รู้สึกผิด

มีแค่นิดเดียวเองหลังจากออกจากบ้านตามคลิปนะนะ ก็คือมีการว่า มีอะไรป่ะ แล้วก็ลักษณะเหมือนจะฉีดน้ำนะเหมือนเหมือนลักษณะว่าจะฉีดน้ำออกมา แล้วหันแกก็เดินมาทางเด็กถ้าตามภาพที่เห็น

คำคำคำหยาบที่ออกออกมาจากปาก
อันนี้เราเราอันนี้พูดเป็นกลางนะ
คือเราเราไม่ได้ว่าแต่แกไม่อยากพูดว่า

มันจะเกิดความเสียหายทั้งสองบ้าน

หลังจากเขาเขาบอกว่าเขาขอรับกรรม

เท่าที่ถามเท่าที่ถามเบื้องต้นไม่มีเลย
ครับเพียงแต่ว่าคำพูดคำนี้คือหมายความว่า
หนึ่งจากที่ว่าการสะสมที่ว่ารถคอยมาติด

มันเป็นแรงที่แบบหงุดหงิดแรงอะไรที่คือแล้วมาเจอในส่วนราวตากผ้ากับส่วนหนึ่งอะไรลักษณะอย่างเงี้ย
คือในลักษณะเหมือนถ้ามีอะไรมากีดขวางมันก็คือว่าแรงมันจะขึ้นมาทันที
คือเขาดูตลอดทุกมุมทุกคลิปที่ที่ข่าวส่งไป ใช่ครับเขาก็ดูดูตลอด
จนที่ว่ามันมีอยู่ช่วงช็อตสุดท้ายเมื่อวานนี้หรือยังไงนี่แหละ
คือว่ามีการลบนั้นศพแล้วเขาเห็นภาพลูกกับแม่เขาเนี่ยกับภรรยา
เขาเนี่ย ร้องไห้ร้องไห้เขาก็เลยว่า ตัดสินใจกลับมา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่ขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างวินเดียวกันกับนายภัยบูลผู้ต้องหานะคะ

ในเต็มเนี่ยบอกว่าปกติแล้วนายภัยบูลผู้ต้องหาก็มารับจ้างขี่วินช่วงวันเสาร์อาทิตย์เป็นอาชีพเสริม
จริงแล้วขับรถให้เจ้านายทำงานธนาคาร
ที่ผ่านมาก็นิสัยดีคุยกับเพื่อนร่วมงานในวินดีมากสุภาพเงียบไม่สูงสิงกับใครไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ในเต็มคนนี้บอกว่าตกใจมากที่มารู้ข่าวว่านายไพบูลย์ขับรถชนคนตายผิดกับนิสัยของเขาที่เคยรู้จักมาเขาเป็นคนใจเย็นเสียดายที่มาใจร้อนแล้วตัดสินแก้ไขปัญหาด้วยลักษณะนี้

ไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่บ้านหรือเขาที่เขาทำงานที่นู่นเขาอารมณ์ร้อนหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ที่นี่เขาเป็นกันเองก็คุยพูดคุยอะไรอย่างนี้
มีอะไรเขาก็ซื้อมาให้กินแบบนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ร้อนหรือเปล่า
ตอนที่นายภัยบูลมามอบตัวแล้วก็ถูกคุมตัวอยู่ที่โรงพักเนี่ยนะฮะ
มีเพื่อนของนายภัยบูลคนหนึ่งที่มาเยี่ยม เขาเป็นกรรมการหมู่บ้านด้วยล่ะ
คณะกรรมการหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยกับทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต
คือนายภัยบูลเนี่ยถูกคุมขังอยู่แล้วก็ฝากบอกกับ คนที่รู้จัก
บอกว่าให้ไปบอกเพื่อนคนนี้มาเยี่ยมหน่อย อยากจะระบายด้วยอยากจะพูดคุยด้วยนะครับ
เพื่อนคนนี้นะครับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอมา
นี่ฮะ เสื้อสีเหลืองนี่ครับชื่อว่านางดารี่ดำเนินงามอายุหกสิบเก้าปีนะฮะ
เป็นเพื่อนของนายภัยบูลทำงานเป็นกรรมการหมู่บ้านด้วยกัน
นางดารี่บอกว่าเมื่อเช้าไปเยี่ยมนายภัยบูลมาแล้วแต่ตำรวจไม่ได้ให้เยี่ยม
เพราะว่าหมดเวลาเข้าพบหมดเวลาเยี่ยม ก็เลยยังไม่รู้สาเหตุแรงจูงใจที่แท้จริงเหมือนกัน
ว่านายภัยบูลก่อเหตุไปเพราะอะไรแต่ถ้าฟังจากคำให้การที่ออกมาเนี่ย
ที่บอกว่าเพราะถูกดูถูกว่าเป็นแค่วินจักรยานยนต์รับจ้าง
ถ้าเป็นจริงตามที่นายภัยบูลให้การกับตำรวจคิดว่าประเด็นนี้อาจมีส่วนทำให้นายภัยบูล
ถึงจุดที่ทนไม่ไหวเพราะนายภัยบูลปกติ มักมีนิสัยคิดมาก
เกี่ยวกับเรื่องของภาระการทำงานของตัวเอง ก่อนหน้านี้เคยทำงานลงพื้นที่กับทีมคณะกรรมการหมู่บ้าน
นายภัยบูลก็มาร่วมงานด้วยในชุด วินจักรยานยนต์รับจ้าง นะฮะแล้วก็มาถามนางดารี่เนี่ยว่า ค่ะ
นี่ผมต้องถอดเสื้อวินออกก่อนไหม ถ้าจะมาประชุมมาลงพื้นที่กับกรรมการหมู่บ้าน
แล้วก็นายสุพรรณเนี่ย ก็ จะพูดดูถูกต่อว่าอย่างที่นายภัยบูลอ้างไว้หรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอไม่เคยได้ยินนะ ไม่เคยได้ยินนายสุพรรณผู้ตายพูดดูถูกนายภัยบูล
เรื่องเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วมาเป็นกรรมการหมู่บ้าน
แต่ถ้าจะมีจริงก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขาอาจจะรู้กันเองก็ได้
แต่ว่าตัวเธอเนี่ยเธอไม่รับรู้นะไม่เคยได้ยิน
ประเด็นที่นายภัยบูลบอกว่ามีปัญหากระทบกระทั่งเรื่องของพื้นที่บ้าน
จอดรถขวางทางเปิดปิดประตูเสียงดังใส่แล้วมาวางราวตากผ้าล้ำมาหน้าบ้านเขา
อันนี้นางดารี่ยอมรับว่านายภัยบูลเป็นคนอย่างนั้นจริง
เป็นคนที่แบบห่วงพื้นที่ตัวเอง คือห่วงพื้นที่บ้านตัวเองแล้วมีนิสัยเจ้าระเบียบนะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีอะไรกับใครเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยไม่ชอบนายภัยบูลด้วย
ไม่รู้ว่าเขาจะมาเหยียดหยามกันตอนไหนเราไม่รู้
แต่ตัวเขาน่าจะแบบจะอย่างเงี้ยเวลาอะไรว่าเฮ้ยข้าต้องถอดถอดเสื้อวินไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฉันแล้วบอกแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะเสื้อวินมันเกี่ยวอะไร
ความหมายของเขาก็เหมือนว่าเขาน่าจะด้อยละมั้งอะไร
ก็คือจะแค้นเนี่ยเพราะว่าพี่พันธ์ก็ทำงานดีมันคงจะนะ
แต่ป้าก็ไอ้ที่จะมาได้ยินจากหูไม่มีเขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรให้ฟัง
เราได้ภาพการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านมานะ
ตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับซึ่งตอนนั้นทั้งนายภัยบูลกับผู้ตายก็เป็นกรรมการหมู่บ้านด้วยกันนะครับ
ก็เข้าร่วมประชุมกันก็ดูภาพแล้วก็เข้าร่วมประชุมด้วยดี
ก็ยังนั่งใกล้กันใช่ไหมเนี่ยฮะคณะกรรมการคนอื่นก็เล่าให้ฟังบอกว่าทั้งสองคนก็เป็นคณะกรรมการด้วยกันด้วยดี
เพื่อนบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่ามันมาจากปัญหาส่วนตัว ไม่น่าเกี่ยวกับการทำงานในคณะกรรมการหมู่บ้าน
ทั้งสองคนมีรั้วติดกันนะครับแล้วมีเรื่องระหองระแหงกันมานาน
อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันสะสมมานานนะครับ
อย่างเช่นเปิดปิดประตูเสียงดัง ที่นายภัยบูลอ้างว่าฝั่งของนายสุพรรณผู้ตาย
เปิดปิดประตูบ้านเสียงดัง หรือว่าตากผ้าเอาราวตากผ้าวางหน้าบ้านแล้วล้ำมาบ้านเขา ค่ะ
ฉีดน้ำรถต้นไม้ก็ฉีดมาล้ำ รั้วมาทางที่เขาอยู่ นี่นะฮะ นายภัยบูลก็อ้างเอาไว้นะครับ
แล้วก็ยังมีกระแสข่าวว่ามีคนที่เคยมาหาซื้อบ้านแถวนี้
แล้วไปจอดรถขวางหน้าบ้านนายภัยบูล นายภัยบูลเนี่ยก็ออกมาต่อว่าเขา
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปเจออีกกรณีหนึ่ง นะฮะ ไปเจอกรณีของนักเรียนสาวคนหนึ่งนะครับ
มาเรียนว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำในหมู่บ้านสระว่ายน้ำในหมู่บ้านเลยเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมครับ
เลยบ้านของตายายเลยบ้านของนายสุพรรณผู้ตายเลยบ้านนายภัยบูลเข้าไปด้านในนะครับ
น้องเนี่ยบอกว่าก็มาจอดรถข้างบ้านของตายายนะบ้านตายายนะ
ฝั่งตรงข้ามบ้านนายภัยบูลไม่ใช่จอดรถข้างบ้านนายภัยบูล
ตอนนั้นก็มั่นใจว่าไม่ได้ไปบังไม่ได้ไปขวางทางเข้าออกบ้านของใครเลย
นี่นะฮะ คนดูแลสระน้ำบอกว่า
พอน้องคนนี้เข้าไปเรียนว่ายน้ำนายภัยบูลเดินมาตะโกนด่า
ถ้อยคำหยาบคายแถวสระว่ายน้ำ
ลักษณะบอกว่าเนี่ยไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาทำให้เขาไปไหนไม่ได้เลย
แต่ใช้คำหยาบแบบหยาบมากอะหยาบแบบหยาบสุดนะครับ
ตอนนั้นน้องที่มาเรียนว่ายน้ำบอกว่าตกใจมากรีบมาที่รถ
ปรากฏว่ารถเธอก็ไม่ได้จอดกีดขวางใครนะ
แล้วที่สำคัญตรงนั้นไม่ได้เป็นพื้นที่บ้านนายภัยบูลด้วย
เธอก็เลยไปแจ้งความ แล้วเอาใบแจ้งความไปแปะที่หน้าบ้านนายภัยบูล
เพราะถือว่าไปด่าทอเธอเธอได้รับความเสียหาย
นายภัยบูลมาเห็นเอาใบแจ้งความนั้นไปแจ้งความกลับ
หาว่าเธอเนี่ยเอาใบแจ้งความไปติดประจานทำให้ทำให้เขาอับอาย
นี่ฮะ น้องผู้หญิงคนนี้ยืนยันว่าเธอก็ไม่ยอม
เพราะว่าก่อนที่นายภัยบูลจะอับอายเนี่ยเธออับอายก่อน
ถูกด่าเนี่ยฮะ ไปตะโกนด่าถึงริมสะน้ำ ค่ะ
ทั้งที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
แล้วตั้งแต่นั้นก็เธอบอกว่าเธอก็ไม่เรียนแล้ว

เขามาเรียนว่ายน้ำ เขาเป็นสาวใช่ไหมเขาก็อายคนเล่นน้ำก็เยอะอย่างเงี้ย เขาก็โมโหเขาก็ แต่ป้าด่าเขารุนแรงอย่างนี้เขาพูดจาไม่เพราะ กับเพื่อนบ้านด้วย นี่ฮะ
มันทำให้เห็นอุปนิสัยใจคอของนายภัยบูลผู้ต้องหาได้
ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
นายภัยบูลผู้ต้องหาก็ถูกแจ้งข้อหานักนะคะ
ฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนคำกล่าวอ้างต่างว่าผู้ตายต่อว่าเขาก่อนดูถูกเหยียดหยามเขา
จะเป็นข้ออ้างในการต่อสู้คดีได้มากน้อยขนาดไหน
เราไปคุยกับทนายความมาให้นะคะคือเราถามหลายมุมค่ะ
คือหนึ่งตัวนายภัยบูลผู้ต้องหาเนี่ยไปมอบตัวด้วยตัวเอง
สองเขาอ้างว่าเป็นบันดาลโทษะเพราะว่าถูกผู้ตายด่าทอเขาก่อน
ถูกดูถูกเหยียดหยามไอ้ตรงเนี้ยมันจะสามารถมาอ้างได้ไหม
ในเรื่องของการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ยค่ะ
เราไปคุยมากับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะทนายบอกแบบนี้ค่ะว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดมันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมาก
พฤติการในการก่อเหตุจะมาอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบ
บันดาลโทษะไม่ได้ทนายอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะ
คำว่าบันดาลโทษะเนี่ย คือจะต้องถูกกระทำก่อนด้วยเหตุ
อันไม่เป็นธรรมตามกฎหมาย ดังนั้นแค่ถูกฉีดน้ำใส่
ยักษ์คิ้วใส่ จะมาอ้างว่าบันดาลโทสะไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ครับ อืม
แต่ถามว่าจะมีเหตุบรรเทาโทษตามกฎหมายได้ไหม
ทนายรณรงค์บอกว่าถ้าตามหลักการของกฎหมายนะ
มันก็เป็นไปได้แหละที่จะมีเหตุบรรเทาโทษ
เพราะว่าผู้ต้องหารับสารภาพตั้งแต่ชั้นสอบสวน
ผู้ต้องหาไปมอบตัวด้วยตัวเองอะไรแบบนี้
แต่ถ้าฝ่ายผู้ต้องหาต้องการจะต่อสู้
มีอยู่ทางเดียวก็คือจะต้องสู้ว่าไม่ได้เจตนาชน
ไม่ได้เจตนาฆ่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ตรงนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดอีกนั่นแหละ
ถอยไปตั้งหลักก่อนแป๊บนึงแล้วก็พุ่งชนไปแบบเต็มเลย
จะอ้างอุบัติเหตุหรือว่าไม่เจตนามันฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วนะคะ ครับ
ทางญาติของผู้เสียชีวิตสามารถเป็นโจทย์ร่วมกับอายการได้นะคะ
ตำรวจสั่งฟ้องสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วยนะคะ
ทางญาติของนายสุพรรณผู้ตายก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะคะ
เช่นการเรียกค่าขาดไร้อุปการะเพราะว่ามีลูกด้วยไงลูกชายอายุสิบเอ็ดนะคะ
สามารถเรียกร้องตรงนี้ได้ด้วยค่ะ ก็ต้องรับสารภาพงานสอบสวน อันนี้ครับ
บรรเทาโทษทางกฎหมาย ซึ่งศาลสามารถลดโทษได้ตั้งแต่หนึ่งในสามหรือลดครึ่งหนึ่งก็ได้ ขึ้นอยู่กับการพิจารณาคดีของศาลเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าหลังจากนี้การต่อสู้คดีน่าจะสู้ในลักษณะที่ว่าไม่ได้เจตนาชน ไม่ได้เจตนาฆ่าเป็นอุบัติเหตุ
ถ้าสู้มาแนวนี้ผมคิดว่ามันสามารถสู้ได้มันสู้ไปแนวอื่นไม่ได้ครับ
เพราะว่าคดีนี้มีสองอย่าง ไม่อุบัติเหตุก็ตั้งใจชน แค่อารมณ์ชั่ววูบ อ้างไม่ได้หรอกครับ
ยังไงก็เป็นความผิดทางกฎหมายเพราะเพราะอารมณ์ชั่ววูบมันคือเจตนาฆ่า
ญาติผู้ตายเนี่ยสามารถที่จะเข้าเป็นโจทย์ร่วมกับทางพนักงานอายการเมื่อตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้อง
ไม่ว่าจะเป็นประมาทหรือตั้งใจก็ตามสามารถเข้าเป็นโจทย์ร่วมได้และสามารถที่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้
อย่างเช่นผัวตัวเองเสียชีวิตพ่อตัวเองตายสามารถเรียกค่าขาดไร้อุปการะได้ อืม ครับ
ก็ต้องอย่าลืมนะฮะว่าผู้ที่เสียชีวิตนายสุพรรณญาติบันทุงเนี่ย เขาเป็นนายช่างโยธาของทางหลวงชนบท ค่ะ
ก็ถือว่าทำงานราชการ อายุห้าสิบเจ็ด นี่ยังไม่ถึงวัยเกษียณเลย
แล้วก็เป็นบุคลากรที่มีประโยชน์ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ต่อก็สามารถทำงานให้กับประเทศชาติได้
ถูกต้องแล้วภรรยาเองก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ

ทีนี้ใช่ไหมคุณก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไปไอ้คำว่าเสียใจคงไม่พอ
อาจจะติดคุกดำเนินคดีแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหลังที่เขาเดือดร้อนอีกล่ะสำหรับครอบครัวของผู้เสียหายผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ศพของนายสุพรรณตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเสนาสนารามราชวรวิหารนะครับ
บรรดาครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน มาแสดงความเสียใจกันทุกวันครับ
เพื่อนที่ทำงานด้วยกันบอกว่านายสุพรรณเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานมากนะครับ
คิดว่าต้องมาเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
หลังเกิดเหตุมีเรื่องราวน่าประหลาดใจเกิดขึ้นนะครับ
มีเพื่อนที่มาร่วมงานศพของนายสุพรรณบอกว่า หลังเกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่มางานศพแล้วเขาก็มาที่บ้านกัน
มาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุประมาณสองทุ่มนะครับ
ก็ยังคุยกันอยู่ว่าโอ้โหนายสุพรรณเนี่ยไม่นำมาเสียชีวิตแบบนี้เลย
อยู่หน้าบ้านตรงจุดเกิดเหตุเลยคุณเขียนมาสอน อยู่อยู่ไฟที่เปิดอยู่ที่หน้าบ้านนะฮะมันเปิดอยู่นะ
พอพูดแค่นี้โอ้โหไม่น่ามาเสียชีวิตแบบนี้เลยมันดับดับติดติด เดี๋ยวดับเดี๋ยวติด
แล้วดับแค่ไฟที่ตรงหน้าบ้านนายสุพรรณดวงเดียว ดวงอื่นไม่ดับ
ถ้าจะบอกว่าไฟตกไฟหมู่บ้านตกมันก็ต้องดับพร้อมกันนะครับ
เพื่อนก็เลยพูดกันว่าเออพี่อย่ามาหลอกกันเลยพี่เสียชีวิตแล้วนะ
พี่ตายแล้วนะพี่ถูกรถชนตายพี่รู้ตัวไหมพี่อย่าห่วงอะไรเลย
ถ้าจะมาถ้าจะห่วงก็มาดูแลบ้านดีนะ เนี่ยฮะ พอพูดแค่นี้ ไฟก็กลับมาติดเหมือนเดิม ค่ะ
เพื่อนบอกว่ามันก็น่าประหลาดใจจะมองว่านายสุพรรณเองยังไม่รู้ตัวว่าเสียชีวิตก็เป็นไปได้
หรือรู้ตัวว่าเสียชีวิตแล้วรู้ว่าเพื่อนมาที่บ้านแล้ว มาแสดงความห่วงบ้านห่วงลูกห่วงเมียให้เห็น
อันนี้ก็เป็นไปได้นะฮะหรือมันอาจจะเป็นแง่ของหลักวิทยาศาสตร์
ไฟตกไฟดับธรรมดาก็เป็นไปได้ใช่ไหมไฟไม่จำเป็นต้องดับพร้อมกันทุกดวงติดพร้อมกันทุกดวงก็ได้
ดวงเดียวหน้าบ้านอาจจะมีปัญหาอยู่ดวงเดียวก็ได้ นี่ฮะอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟัง
แต่ทีนี้นี่มันก็คือความสูญเสียนะคะนายสุพรรณเนี่ยภรรยาก็ป่วยแล้วก็มีลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบ
ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปคุยกับภรรยาของผู้ตายนะคะ
นางสาวปานกมลรัศมี
เธอก็บอกว่าตอนนี้ค่ะกำลังใจสำคัญของเธอเลยก็คือลูกชาย
อายุสิบเอ็ดขวบก็เลยต้องสู้ต่อไป
หลังเกิดเรื่องค่ะลูกชายมาเล่าให้ฟัง
ว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายได้ยินเสียงนะคะ
ได้ยินเสียงคนก่อเหตุตะโกนว่าถ้าไม่หลบจะชนให้ตาย

แล้วผู้ตายก็เลยตอบกลับไปว่ามาสิ
แล้วคนก่อเหตุขับรถพุ่งมาชนจริงจริงอะ ครับ
จังหวะนั้นลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบเล่าให้แม่ฟังนะคะว่า

อธิษฐานว่าพ่อต้องไม่เป็นอะไร
แม่บอกว่าโอ้โหได้ยินลูกชายเล่าให้ฟังแบบนี้
แม่ยิ่งต้องเข้มแข็งค่ะ
สู้ต่อไปเพื่อดูแลลูกนะคะ
เธอบอกว่าเธอป่วยด้วยนะเคยผ่าตัดสมองเมื่อเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อย

ก็พยายามรักษาตัวกินยาระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของความเครียด
หมอบอกว่าคือบอกไม่ได้ว่าอาการจะกำเริบอีกเมื่อไหร่
มันกำเริบขึ้นได้ตลอดเวลา
ตอนนี้เนี่ยสูญเสียสามีที่เป็นเสาหลักของครอบครัวไป
เธอก็ต้องมาป่วยด้วยแล้วก็ต้องมาระวังด้วยว่าเอออาการมันจะกำเริบอีกเมื่อไหร่ ครับ
ก็มีภาระหนักนะคะในการดูแลลูกชาย
วันพุธยี่สิบเก้ามกราคมนี้ค่ะเป็นวันชาปนกิจศพสามี
ซึ่งเธอบอกว่าเป็นวันที่หมอนัดตรวจอาการของเธอด้วยอะค่ะครับ
แล้วที่น่าเศร้าก็คือทุกครั้งที่เธอไปหาหมอสามีพาไปตลอด
แต่หลังจากนี้ต่อไป ไม่มีสามีอีกแล้ว

ผ่าตัดไปเมื่อประมาณสิงหาปีหกหนึ่งค่ะ

ดีขึ้นแล้วในภาพรวมที่พี่ตอบได้ก็ประมาณเก้าสิบห้า
แต่ว่าสิ่งที่พี่จะต้องระมัดระวังตัวก็คือว่า
กลัวความคิดหรือภาวะอารมณ์ที่จะมีส่งผลกระทบกับเส้นเลือดในสมอง
อาจจะกลับมาแตกอีกได้
เพราะว่าคุณหมอไม่สามารถบอกระบุสาเหตุของการเกิดเหตุได้

กลัวว่าถ้าเราอ่อนแอลูกก็จะอ่อนแอตาม
แล้วถ้าเราล้มลงไปอีกคนนึง คนที่จะดูแลลูกเราที่ดีที่สุดไม่มีแล้ว
ก็คือเราเหลือเราคนเดียวนะวินาทีนี้
นี่แหละฮะทั้งหลายทั้งปวงมันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของอารมณ์เพียว
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนคนผิดก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
อ้างยังไงมันก็หลักฐานมันชัด
ผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจงอะไรอีกแล้ว